ไปพบศพผู้ชายคนนึงค่ะลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ท่าเทียบเรือท้ายซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสาม
สมุทรปราการนะคะประเด็นคือศพของผู้ชายคนนี้แปลกค่ะ
เพราะว่ามีเชือกมัดพันอยู่ทั้งตัวเลยนะคะตั้งแต่ที่บริเวณหว่างขามาจนถึงลำตัวมาจนถึงคอ
แล้วเชือกนี้ค่ะไปผูกเอาไว้กับกระถางต้นไม้
เป็นลักษณะของกระถางปูนที่มันหนักหนักอะค่ะจากลักษณะของศพแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่มองว่าสองเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการฆ่าตัวตาย
สองอาจจะเป็นลักษณะของการฆาตกรรมคือฆ่าถ่วงน้ำ
กู้ภัยที่ไปกู้ร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาบอกเลยว่าโอ้โห
การกู้ร่างผู้เสียชีวิตศพนี้เนี่ยนะยากมาก
ใช้เวลาก็คือได้รับแจ้งตอนเที่ยงใช่ไหมคะกู้ศพขึ้นมาได้หกโมงเย็น
ครับปัญหาคือโอ้โหกระแสน้ำแรงมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เชือกอะค่ะที่พันอยู่กับร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เป็นอุปสรรคในการกู้ร่างขึ้นมานะคะนี่คือท่าเทียบเรือท้ายซอยสุขสวัสดิ์สี่สิบสาม
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ศพลอยอยู่ในแม่น้ำค่ะ
ที่ประตูระบายน้ำคลองรัฐหลวงนะคะลักษณะศพคือหงายหน้ากู้ภัยใช้เจสสกี
ลากศพขึ้นมา กู้ร่างขึ้นมายากมากค่ะ
เดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังในเรื่องของการกู้ร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมานะคะ
แต่ลักษณะรูปภัณฑ์สันธารของผู้เสียชีวิตเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นผู้ชาย น่าจะอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี
ใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีดำ
ใส่กางเกงวอร์มขายาวสีน้ำเงินนะคะรูปร่างท้วมค่ะ
น่าจะสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรผิวดำแดงตัดผมรองทรง
แล้วมีจุดสังเกตตรงนี้นะคะมีรอยสัก ที่ต้นแขนซ้ายเป็นรูปดอกไม้
รอยสักนี้ค่ะตามภาพเลยนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วค่ะ
คุณผู้ชม แล้วก็ไปเจอเชือกค่ะอันนี้ค่ะที่บอกว่าเสียชีวิตแบบ
ลักษณะต้องหาคำตอบให้ได้เป็นเชือกสีเทานะคะ
พันตั้งแต่หว่างขาลำตัวไปถึงคอแล้วผูกปมเอาไว้ที่หน้าท้อง
เชือกขาดหายไปบางส่วนแล้วก็มีเชือกฟางอีกเส้นหนึ่ง
อยู่ตรงหน้าท้องกู้ภัยบอกว่าตอนดึงเชือกที่พันรอบศพขึ้นมาค่ะ
มีกระถางต้นไม้เป็นกระถางปูนนะคะมัดติดอยู่ด้วย
แต่มันขาดแล้วมันก็หลุดจมหายไป ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานกันนะคะ
ระหว่างตำรวจชุดประดาน้ำที่นำศพขึ้นมาค่ะก็ต้องประเมินสถานการณ์นะคะ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับศพนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่
ทางกู้ภัยเล่าให้ฟังค่ะ นางสาวสุรัสวดีอินบางอาสาสมัครกู้ภัย
มูลนิธิป่อเต็กตึงจุดสพพระประแดง
บอกว่าช่วงเที่ยงเมื่อวาน ได้รับแจ้งว่ามีศพลอยน้ำ
ศพอยู่ใต้ท้องเรือเอาขึ้นมาไม่ได้ก็เลยประสานขอเจสสกีของกู้ภัยในพื้นที่
ลากจูงศพขึ้นมานะคะพอไปถึงเนี่ยค่ะ
สกีของกู้ภัยพลิกคว่ำ กู้ภัยที่อยู่ใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุ อืม
ถึงขั้นต้องตะโกนบอกกันว่าจุดทูปกันก่อน
จุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนก็เลยนำทูบเก้าดอก
ไปจุดที่องค์พระพิคเนตใกล้ใกล้ที่เกิดเหตุนะคะ ปักทูบลงกระถางปุ๊บ
มีทูบอยู่ดอกหนึ่งที่ไม่ติดตอนนั้นก็คิดในใจว่าเป็นลางร้ายหรือเปล่า
เจ้าที่อาจจะไม่ให้นำศพขึ้นมาที่จุดนี้หรือเปล่าแล้วก็ได้ยินเสียงกู้ภัยที่ไปกู้ศพอะค่ะ
ตะโกนมาอีกว่าศพหลุดหลุดออกจากเชือกที่ผูกไว้
โอ้โหคุณสุรสวดีก็เลยบอกว่ามั่นใจว่าเจ้าที่อาจจะไม่ยอมให้นำศพขึ้นมาแน่เลย
นี่นะคะ เธอให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าศพนี้ใช้เวลากู้นานที่สุดนะคุณผู้ชม
คือนานที่สุดที่เคยเจอลักษณะของศพแบบนี้ค่ะคือได้รับแจ้งตอนเที่ยง
กู้ศพได้โน่นเลยคุณผู้ชมหกโมงเย็นนี่ค่ะ
กว่าจะนำขึ้นฝั่งมาได้ใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงนะคะ
กู้ภัยสองคนที่นำเรือเจสสกีเข้าไปกู้ศพบอกว่าตอนนั้นกระแสน้ำแรงมาก
พอเข้าไปใกล้ใกล้ศพกระแสน้ำก็ดันเรือจนเรือของกู้ภัยเขาพลิกคว่ำ
นี่ค่ะ ก็กระแสน้ำแรงจริงกู้ภัยบอก
พอกู้ภัยตั้งหลักได้นะคะก็ขึ้นไปบนโป๊ะ
เชือกที่ผูกไว้กับศพอะค่ะ เพื่อดูก่อนว่ากระแสน้ำมันแรงขนาดไหน
แต่ไปเจอเชือกอีกเส้นหนึ่งที่มัดอยู่กับศพ
เชือกตรงนี้มันก็เป็นอุปสรรคในการลากศพขึ้นมาด้วยนะคะ
เพราะว่าที่ศพเนี่ยก็มีเชือกสองเส้นอืม
แล้วก็มีเชือกของกู้ภัยชุดแรกที่เอาไปมัดกับศพไว้อีกอะค่ะครับ
ทีนี้ค่ะพอพยายามจะดึงศพขึ้นมา มีเชือกที่พันอยู่ที่ร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
มันมีการแบบผูกแล้วเหมือนกับถ่วงเอาไว้ถ่วงน้ำหนักเอาไว้
กู้ภัยบอกเลยว่ายากมากนะคะเป็นกู้ภัยมาก็นาน
การกู้ศพนี้ยากจริงเดี๋ยวฟังเสียงกู้ภัยดูหน่อยค่ะ
ผมก็ขึ้นไปบนโป๊ะเพื่อจะลองดึงดู ดึงดูว่าศพเนี่ยจะดึงขึ้นมาได้ไหม
ว่าน้ำมันดันแรงแค่ไหนพอเราดึงขึ้นมาแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าเชือกที่เขามัดไว้น่าจะไม่แน่น หลุดออกจากข้อมือ
เส้นหนึ่งและอีกเส้นหนึ่งน่าจะเป็นปลายที่เขาทิ้งไว้แล้วมันน่าจะเหวี่ยงอยู่ใต้น้ำ
เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเราก็เลยดึงอีกเส้นหนึ่งกล่าวว่ายังไงน่าจะติดศพด้วย
พอดึงมาเรื่อยดึงมาเรื่อยพอมันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น
พอช่วยคนเรือเขาดึงขึ้นมาอีกทีปุ๊บไปเจอเหมือนกับ
แล้วก็เชือกร้อยผูกไว้ แล้วนี่มาพันติดกับเชือกที่เราดึง พอเราดึงขึ้นมา
พ้นน้ำได้หน่อยหนึ่งก็ล่วงจมลงไป ลักษณะตอนสดตอนแรกเนี่ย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

เขาผูกผูกเพื่อจะถ่วงตัวเองหรือเปล่า

ลักษณะการผูกเพื่อเป็นพันธนาการทั้งตัว

ถ่วงลงไปด้วยเพื่อแบบว่าไม่ให้ขึ้นมา
เชื่อว่าคือทางสถานที่ไม่ให้เอาขึ้น

ใช่เจ้าที่เจ้าทางไม่ให้เอาขึ้น
แล้วพอดีว่าบวกกับว่าหัวเรือ
เจ้าของเรือเรือโป๊ะเขามาจุดหัวเรือช่วยอีกทีนึง

แล้วคราวนี้พอพอถอยเรือปุ๊บน้ำก็ดันศพออกมาให้
นี่นะคะก็มีทั้งมิติในเรื่องของความเชื่อของเจ้าที่เจ้าทาง

กู้ภัยก็บอกว่าในเรื่องของมิติตามหลักวิทยาศาสตร์

แล้วเรื่องของเชือกที่ผูกอยู่กับร่างของผู้เสียชีวิตด้วย
ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะตำรวจสพพระประแดง
ก็ไปคุยกับชาวบ้านไปหาหลักฐานเพิ่มนะคะ
ไปหาข้อมูลว่าเอ๊ะมีใครเห็นผู้ชายลักษณะรูปภัณฑ์สันธารแบบนี้บ้างไหม
นายสุวิทย์เอ็มอิ่มอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าหน้าที่ชลประธานนะคะ
เขาอยู่ใกล้กับแม่น้ำจุดที่พบศพเลยค่ะ
เขาบอกว่าโอ้ยตรงนี้ศพลอยน้ำมาประจำเลยอะ

ลอยมาแล้วก็มาติดกับโป๊ะบ่อยมากนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นศพของคนที่กระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เมื่อหลายปีก่อนเคยมีเด็กผู้หญิงคนนึงค่ะ
อายุสิบสองเองนะคะ
เล่นน้ำกับเพื่อนที่ประตูระบายน้ำและจมน้ำตาย
ตอนนั้นคนเห็นเยอะแต่ไม่มีใครช่วยเอาไว้ได้ทัน
อกจากนี้ค่ะมีศพผู้ชายคนนึงลอยน้ำมา
ต้องเอาศพขึ้นที่บริเวณนี้นายสุวิทย์บอกว่า
ผมเนี่ยนะเคยมาทำงานเปิดปิดประตูระบายน้ำ
ตอนดึกอะเห็นเงาดำเหมือนมีคนมานั่งตรงจุดที่
ลากศพขึ้นมาด้วย แล้วบ้านเขาอยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้นเลยอะ

ยิ่งชาวบ้านเอาสารเก่ากุมารทองพระพุทธรูป
ปั้นนางรำไปทิ้งอีกครับแบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยบอกบรรยากาศคือบรรยากาศมันก็น่ากลัวนะคะ
ผู้ชายผู้ชายแบบว่าผู้ชายมีอายุแล้วแหละ
ศพศพก็มาขึ้นตรงนู้นทีนี้กลางคืนอะตอนกลางคืน
ผมมาเปิดประตูระบายน้ำนี่แหละผมลุกขึ้นมาเปิดประตูระบายน้ำ
แล้วผมก็ยืนอยู่ฝั่งนี้แต่ผมผม
ตอนนั้นไฟมันไม่สว่างอย่างนี้หรอก
ผมมองไปอุ้ยใคร

ก่อนยังไม่ค่อยมีใครมานั่นเท่าไหร่
ส่วนมากก็มีโดดสะพานบ่อย

ลอยมาติดข้างกรมทรัพย์กำแพงกรมทรัพย์ก็มี มีทั่วมีทั่วไปหมด
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้ก็ต้องไปถามทางตำรวจเพิ่มเติมนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทษธนกฤษรวยอารีรองผู้กำกับสพพระประแดงบอกว่า
ตอนนี้เดินไล่กันเลยไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
รัศมีห้ากิโลนะคะตั้งแต่จุดที่พบศพอะค่ะ
ไปตรวจสอบดูว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ที่จุดไหนและจับภาพอะไรได้บ้าง
ส่วนผลการชนะสูตรศพเบื้องต้นจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ระบุว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำนี่ค่ะแล้วก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ยังไม่สามารถระบุตัวตนของผู้เสียชีวิตได้นะคะ
ต้องรอก่อนนะคะต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียด
ตำรวจก็เลยฝากเรื่องไว้นะคะว่าญาติหรือใครที่รู้สึกว่าคนใกล้ชิดศูนย์หาย
ลักษณะคือเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบสูงร้อยหกสิบเซนติเมตร
แล้วก็มีรอยสักรูปดอกไม้ที่หัวไหล่เนี่ยนะคะ
ให้ประสานติดต่อกับทางสพพระประแดงด้วยนะคะ
เพราะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าศพนี้คือใครค่ะ